ขณะที่หลายภาคการเมืองจัดประสัยใหญ่ช่วงโค้งสุดท้าย
แล้วก็มีวาถะต่างออกมา
ไปดูพลังประชารัฐกันก่อนนะครับ
นายอุตมะเสวนายนหัวหน้าภักดิ์พลังประชา รัฐ ก็
บอกว่าจากกระแสการตอบรับพักของประชาชนที่ดีขึ้นต่อเนื่อง
ทำให้มั่นใจว่ามีโอกาสมากต่อบทบาทเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะได้สอสอเข้าสภาถึง หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นั่ง

ขณะที่มุมมองนักวิชาการหลายคนบอกว่า
จำนวนอาจจะลดลงน้อยกว่านี้หน่อยหนึ่งนะฮะ
และก็มั่นใจนะครับว่าจะสามารถรวบรวมเสียงให้ได้มากกว่า

แต่ยังไม่อยากให้ทุกพักเน้นว่าจะร่วมงานกับพักใด
เมื่อวานตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้แล้ว
ผู้สื่อข่าวหลายสำนักเหลือเกินรวมถึงไทยรัฐของเรา
พยายามที่จะเจาะประเด็นเรื่องนี้ว่า
ตกลงแล้วจับมือกับใครหรือยังในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล
เรื่องของกฎในการจัดตั้งรัฐบาลพลังประชารัฐมองว่ายังไง
นายอุตมะไม่ค่อยยอมตอบถึงเรื่องนี้ว่าจับมือกับใครแล้วหรือยัง
แล้วก็จะมีกฎในการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไร
แต่พูดออกมาแบบนี้จนกลายเป็นพาดหัวบอกว่า
พลังประชารัฐฉีกกฎจัดตั้งรัฐบาลทำไมรู้ไหมคุณ
บอกว่าใช่ว่าพักที่ได้คะแนนมากจะเป็นรัฐบาลได้
มันอยู่ที่การรวบรวมพักข้างมากให้ได้เสียก่อน
แล้วก็ต้องรอเลยหลังวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมถึงจะรู้
ว่าใครควรจะจับกับใครแต่ว่า สองสาม วันนี้
ไปบอกนโยบายแก่ประชาชนก่อนดีกว่าไหมอืม
คุณดิฉันก็ลุ้นนะวันนี้สำหรับพรรคพลังประชารัฐ

เย็นนี้เวทีปราศัยหกโมงเย็นที่สนามเทพหัสดิน
คือหลายคนก็รอไงว่าที่ผ่านมาเปิดคลิปลุงตู่
แล้วรอบนี้เวทีประสัยใหญ่จะมีลุงตู่มาเองไหม
หรือจะไลฟ์หรือยังไง
ตอนนี้มีการปล่อยใบโปรโมทออกมาว่าเย็นนี้เจอกันที่ไหนที่ไหน
ในการปราศัยใหญ่แต่เป็นภาพของนายอุตมะหัวหน้าพักคนเดียว

แต่ไม่รู้เซอร์ไพรส์ของพักจะเป็นอย่างไรนะครับ
แหล่งข่าวออกมาก็บอกว่าพลังประชารัฐก็ไปจับกับห้าพักการเมือง
เรียบร้อยแล้วอันนี้แหล่งข่าวภายในนะครับ

คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ลงพื้นที่ช่วยผู้สมัครสอสอเขตสะพานสูงประเวทหาเสียง
พร้อมกล่าวถึงนายอุตมะที่ระบุว่าจะรวมเสียงข้างมากให้ได้นะครับ
โดยคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าคงเป็นเพราะว่า
เพราะนายอุตมะเห็นว่าจะไม่ได้เสียงลำดับที่หนึ่งแน่
จึงพยายามวางกติกามารยาทต่างจากอดีต
ที่พักที่ต้องได้เสียงลำดับที่หนึ่งจะเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
เห็นไหมเมื่อกี้พาดหัวกันไว้ว่าพลังประชารัฐฉีกกฎ
ที่หนึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
แต่มันอยู่ที่การรวมพักข้างมากให้ได้ซะก่อน
แต่คุณหญิงสุดารัฐบอกมันเป็นวัฒนธรรมเดิมนะฮะ
ที่หนึ่งที่ได้คะแนนมากต้องเป็นผู้นำจัดตั้งรัฐบาล
แต่เพื่อไทยเขาก็เชื่อมั่นว่าเพื่อไทยเขาจะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าหลังจากเลือกตั้งจะมีงูเห่าหรือล็อบบี้สอสอเกิดขึ้น
เพื่อมีการบังคับให้ร่วมกับพักพลังประชาบรัฐ
รวมถึงพยายามซื้อตัวสอสอเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
คือยังระบุว่าพลังดูดเนี่ยยังไม่จบนะฮะนู่นจบหลังเลือกตั้งนู่นนะครับ
จากเพื่อไทยแล้วพาคุณผู้ชมไปดูประชาธิปัตย์กันหน่อยละกันนะคะ
ทางด้านนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพักเนี่ยก็มีการนำผู้สมัครสสเขตหลักสี่
ขึ้นรถแบบนี้ค่ะรณรงค์หาเสียงช่วงโค้งสุดท้าย
มีอยู่อย่างหนึ่งคือความมุ่งมั่นตั้งใจดูแลรับใช้ประชาชน
แล้วก็มีการรณรงค์ให้ทราบถึงเรื่องของวงจรอุบาต
โดยเฉพาะเขตหลักสี่จตุจักรนะคะ
ที่พบว่าบางพักมีพฤติกรรมส่อไปในทางทุจริต
แจกของบ้างซื้อเสียงบ้างใช้อำนาจรัฐข่มขู่ประชาชนบ้าง

ไหนประชาธิปัตย์ลงพื้นที่หลักสี่ใช่ไหมฮะ

ฝากด้วยนะทุกพักเลยนะคุณ
ถ้าไปเก็บได้นะป้ายหาเสียงมันพัง
เมื่อวานลมพายุกระหน่ำหลักสี่ดอนเมืองจนป้ายหาเสียง

พังหมดแล้วกระจัดกระจายเลยนะครับ
ฝากแต่ละพักด้วยนะครับถ้าไปเก็บได้

ส่วนเช้าวันนี้นะครับกรรมการการเลือกตั้งนะครับ
นายเลิศวิโรธโกวัฒนะพร้อมด้วยนางสมร

ส่งต่อไปยังหน่วยเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขตทั่วประเทศ
เพื่อรอนับผลคะแนนพร้อมกัน

ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ยืนยันว่าทุกขั้นตอนมีการลงนามรับ
และตรวจสอบความถูกต้องและที่สำคัญเรื่องของอะไรรู้ไหมคุณ
การดูแลความปลอดภัยของบัตรเลือกตั้งเหล่านี้นะฮะ